คุณผู้ชมครับในที่สุดจิ๊กซอชิ้นสุดท้าย

กับรายชื่อคนที่สามที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
คนนี้ก็เป็นประธานยุทธศาสตร์ของพักนั่นแหละครับคุณผู้ชม
แล้วมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของกฎหมายด้วย
แต่ก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าพักเพื่อไทยชนะเลือกตั้งครั้งนี้
ได้จัดตั้งรัฐบาลหนึ่งในสามคนนี้ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่

ในที่สุดปริศนาหรือจิ๊กซอตัวสุดท้าย
ของพักเพื่อไทยก็ถูกเติมเต็มในโปรเจกต์แลนด์สไลด์
กับรายชื่อแคนดิเดตคนที่สามของพักเพื่อไทย
เฉลยออกมาแล้วว่าคือนายชัยเกษมนิติสิริ
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพัก
หากดูกันตามหน้าเสือก็ไม่ถือว่าเซอร์ไพรส์
เพราะหากใครที่ติดตามดูโทนี่วูซัมในรายการแคร์คิดเคลื่อนไทย
เมื่อสองอาทิตย์ก่อนหน้านี้ก็เคยหลุดปากออกมาบ้างแล้วว่า
แคนดิเดตคนที่สามเป็นใครกับประโยคที่ว่า
คนนี้จะเป็นรุ่นพ่อนายกแล้ว
ชัยเกษมนิติสิริที่วันนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว
เป็นรุ่นพ่อตามที่โทนี่พูดไว้ทุกประการ
แถมยังมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายในระดับซื้อแปเรียกพี่ ถ้ามีหลักฐาน

เป็นนายกในช่วงเวลานี้ต้องมีคุณสมบัติสามประการ
ต้องรักประชาชนเอาทุกข์ของประชาชนมาเป็นที่ตั้งในการแก้ปัญหา
ต้องรู้เท่าทันโลกและเทคโนโลยี
และต้องเข้าใจเศรษฐกิจเพราะเป็นแกนสำคัญที่จะทำให้ทุกคนมีความสุข
วันนี้ผมขอใช้เวลาพูดถึงสิ่งที่ผมจะทำในฐานะผู้นำของประเทศไทยคนถัดไป
ความตั้งใจข้อแรก ผมจะยกระดับเศรษฐกิจประเทศไทยทั้งประเทศ
ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง

ใช้ในรัศมี สี่ กิโลเมตรจากที่อยู่ตามบัตรประชาชน
และต้องใช้ให้หมดภายในหกเดือน

พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศ
พอจะเห็นเงาลางของคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
คนใหม่ในสีเสื้อเพื่อไทยแล้วใช่ไหม
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน